หลายคนอาจจะมีคำถามว่านอกจากฝีมือที่ต้องมีการฝึกให้เชี่ยวชาญและเก่งฉกาจเนี่ย
มีเรื่องของของขลังของติดตัวเพื่อความสบายใจในการทำหน้าที่ด้วยไหม
ก็ปฏิเสธไม่ได้เรื่องของความเชื่อเนาะก็ต้องมีกันบ้างครับผม
เป็นเรื่องของภารกิจแบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายใช่ไหมครับ ค่ะ
เท่าที่ตรวจสอบดูเนี่ยเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่จะแขวนหลวงปู่ทวดครับ
แล้วก็พกรูปของคุณพ่อคุณแม่ติดตัวเอาไว้คือมงคลสูงสุดของชีวิตฮะ
ปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งนาโนตบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ
และช่วงนี้ฝนตกหนักต่อเนื่องด้วย กลางคืนก็มีความหนาวเย็นปกคลุม หนาวเหน็บอย่างมาก
ยังไม่รวมกับสิงสาราสัตว์ สารพัดอันตรายในผืนป่าครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่บางนายป่วยไข้ก็มีก็ต้องอัดยาเข้าไป เดินลาดตระเวนต่อครับ
ภารกิจนี้ถ้ายังจับไม่ได้จะล้มเลิกกลางคันก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
พันตำรวจโทวิรัตครับหัวหน้าชุดปฏิบัติการไล่ล่านายแป้งนาโนด
ประจำการอยู่ที่เชิงเขาน้ำตกท่าช้างที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงเนี่ยฮะ
บอกว่าสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในตอนนี้และที่ได้ผลมากที่สุด
คือรูปของพ่อและแม่ ห้อยติดตัวตลอด ควบคู่กับบูชาแขวนหลวงปู่ทวดครับ ค่ะ
ซึ่งครั้งหนึ่งสมัยทำงานตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้
ต้องฝ่าระเบิดยิงปะทะกับคนร้าย แต่ก็รอดปลอดภัยมาได้ตลอด
เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเดี๋ยวลองฟังเพิ่มเติมฮะ
เป็นรูปพ่อแม่คือแขวนมาตั้งแต่เป็นตำรวจแล้ว
คือมีพ่อกับแม่เป็นหลัก มีรูปพ่อแม่ห้อยคอตลอด

ครับผม ก็มีพระที่มีก็มีหลวงหลวงปู่ทวดแค่นั้นเอง แล้วก็พ่อแม่อืม
ผมเป็นคนหนึ่งด้วยที่เหยียบระเบิดแต่ว่า มันมันแค่เชื่อปะทุมันทำงาน
แต่ว่าดินมันมันมันไม่ ขยาย มันเป็นหลุมใหญ่ ประมาณปี ดินระเบิดไม่ขยายตัว
เจ็ดสามแปด ตอนนั้นก็ห้อยพ่อแม่อยู่
อ้อยพ่อแม่แล้วก็แล้วก็ปีสี่เจ็ดมั้ยคือเซะคือเซะที่ปัตตานี
ก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอดช่วงนั้นก็เป็นหัวหน้าชุดของตชดช่วงนั้น
ลูกน้องก็เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลายคน
เราก็ก็ปลอดภัยมาจากตรงนั้น
นอกจากนี้นะครับบรรดาลูกทีมของหัวหน้าชุดปฏิบัติการไล่ล่าในแป้งนาโนด
ส่วนใหญ่ก็จะห้อยบูชาหลวงปู่ทวดเหมือนกันครับพี่มิ้วคุณผู้ชม

บางคนก็จะห้อยพระแขวนพระที่ตัวเองนับถือเพิ่มเข้าไป
เช่น หลวงพ่อหมุนวัดเขาแดง หลวงพ่อเมฆวัดประจิมทิสาราม หลวงพ่อจุนวัดลานแซะเป็นต้น
เหล่านี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขายึดถือเป็นเครื่องรางของขลัง
เพื่อความสบายใจความปลอดภัยในการทำงานเป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ
เมื่อวานนี้ผมได้คุยกับอดีตหัวหน้าหน่วยซิงก้าก็บอกว่าส่วนใหญ่ตำรวจตชดหลายท่าน
ก็จะนับถือและบูชาหลวงปู่ทวดครับ เนี่ยนะฮะเป็นเกจิดังภาคใต้ด้วยนะครับ ค่ะ
หลวงปู่ทวดเนี่ยถือเป็นพระจักรพรรดิแห่งนิรันตรายมีพุทธคุณครบเครื่องทุกด้านครับ
ทั้งเมตตามหานิยม ความแคล้วคลาดป้องกันภัย เสริมมหาเสน่ห์ มหาอุด
รวมทั้งไล่พูดผีปีศาจป้องกันสิ่งอัปมงคลความเสนียดจันไร
สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายเนี่ยก็ปัดเป่าให้หมดสิ้น ให้แคล้วคลาดนั่นเองนะฮะ
นี่เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับในมุมของเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติงานครับ
ค่ะงั้นพี่มิ้วก็ขอต่อเนื่องกันที่เรื่องของความเชื่อก็แล้วกันนะน้องคิงนะฮะ